มีคลิปคลิปหนึ่งมาให้ดูนะคะเป็นชาวโซเชียลในจังหวัดจันทบุรีเขาโพสต์ไว้บอกว่า
คนใจร้ายทิ้งแมวได้ลงคอแถมวิธีการทิ้งก็โหดเยี่ยมใจร้ายมาก
อันนี้เรายังไม่รู้นะว่าเขาตั้งใจทิ้งหรือว่าเผลอทำหล่นหรืออะไรใดก็ตาม
คุณผู้ชมลองไปดูคลิปพร้อมกันก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาคุยกันค่ะ

เฮ้ย โอ้โห หวาดเสียวมาก
นี่ค่ะนี่คือเขาอาจจะเผลอทำแมวหล่นไหมคุณ
ไม่เผลอนะฮะนี่นี่ตั้งใจเอากระสอบ
ถุงกระสอบมาแล้วก็เทลงกลางถนนสีดำตัวหนึ่งสีส้มตัวหนึ่งทิ้งกลางถนนอย่างนี้
เป็นผู้ชายขี่ซาเล้งพ่วงข้าง
แล้วคือพอมันกลางถนนแมวมันก็งงเนอะมาจากในถุงกระสอบว่าเอาทีนี้ที่ไหนแล้วจะต้องไปยังไงต่อ
แล้วอย่างที่คุณผู้ชมเห็นคลิปเมื่อสักครู่นี้เจ้าแมวตัวสีส้ม
เกือบจะถูกรถทับตายนะคะ
หลายคนก็บอกว่าโอ้โหนี่ตั้งใจหรือเปล่าเนี่ย
ตั้งใจเอาแมวมาทิ้ง อืมจังหวะเนี้ย

หลายคนเลยบอกว่าตามหาเบาะแสหน่อย
หญิงวัยกลางคนขี่ซาเล้งพ่วงข้าง
เอาแมวสองตัวปล่อยทิ้งบนถนนสิบสี่กันยายน

เกาะเปริดในอำเภอแหลมสิงค่ะ
ก็ดูคลิปก็ไม่ค่อยเห็นหน้าชัดเท่าไห

หมวกกันแดดขี่ซาเล้งพ่วงข้างสีน้ำเงิน

แล้วก็เทแมวออกมาแบบนั้นนะคะ

คนรักสัตว์เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันถล่มทลายเลยค่ะ

อย่างน้อยก็หาคนที่เขารักไปเลี้ยงสิ

อย่างแย่สุดก็อะไปฝากไว้วัดแล้วกันอะไร
เอาจริงนะถ้าเกิดสมมุติว่าจะด้วยตั้งใจหรือไม่ตั้งใจ

ไปหาคนที่เขารักแล้วเขาเลี้ยงได้

ฉันเชื่อว่าทุกคนใช้โซเชียลมีเดียเป็น

พอดีเลี้ยงไม่ไหวอะไรก็ว่ากันไป นะฮะ